ข่าวใส่ไข่ สดใหม่ให้เยอะ

โอ๊ยฉันไม่รับหรอกลูกศิษย์แบบนี้

เป็นเพื่อนพ่ออาจ

แล้วก็วันศุกร์หลังเคารพธงชาติ